กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมวีรกร
คำประกอบสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์พรรค
สมาชิกรัฐสภาท่านประธานที่เคารพครับ พรรค
พลังประชารัฐได้ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายมาตราด้วยกันนะครับ
มีคำถามอยู่เสมอครับ
ไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งท่านสวก็ดี
ที่มักจะพูดกันว่าการแก้ไขลำนูน

ประชาชนจะกินดี อยู่ดีมีสุขหรือไม่
สสแก้ไขรัฐธรรมนูลเพื่อประโยชน์ของตนเอง

สักครู่ผมคงจะได้ชี้แจงเมื่อไปถึงมาตรา
แต่เนื่องจากว่าในขณะในพรรคพลังประชารัฐเนี่ย

จึงได้ขอนำเสนอ
แล้วก็สนับสนุนการแก้ไขของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ในหมวดที่สามมาตรายี่สิบ
คงเป็นไปอย่างที่เพื่อนสมาชิก
วิสารเตชะธีรวัตรขอประทานโทษที่เอ่ยนามได้กล่าว

เพื่อให้สิทธิในขบวนการยุติธรรม
กับพี่น้องประชาชนที่อาจจะถูกกล่าวหา
ถูกบ้างผิดบ้างไม่รู้ละ
แต่ว่าก็ให้สิทธิในการต่อสู้ในขบวนการยุติธรรม
อย่าเพิ่งมองว่าคนเหล่านี้เป็นคนเลวคนชั่ว
ยังไม่ได้ตัดสินยังไม่ถึงที่สุด
ยังจะต้องพิสูจน์กันนะครับ
ก็อยู่ในมาตรา ยี่สิบเก้า นะครับ
ก็เพิ่มเติมสิทธิในขบวนการยุติธรรม
มาตรา สี่สิบเอ็ด ครับเป็นสิทธิของบุคคลและชุมชน
ให้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานของรัฐ
นำเสนอเรื่องราวร้องทุกข์ต่อหน่วยงานของรัฐ
และแม้กระทั่งฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐ
หากปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

ก็คือเพิ่มความเป็นอิสระของสอสอครับ

อันขัดต่อสถานะและการปฏิบัติหน้าที่ของสส.
ขัดหลักพื้นฐานประชาธิปไตย
สามารถร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้นะ
ก็จะเห็นว่าการแก้ไขในสามมาตรานี้
ก็เป็นไป ตามเนื้อผ้า
ครับอะไรที่มันไม่ดีก็แก้ซิให้มันถูกต้อง
ไปถึงเรื่องของมาตราแปดสิบ
ซึ่งพักพลังประชารัฐขอแก้ไข
เรื่องของเขตเลือกตั้ง จาก สามร้อยห้าสิบ เป็น สี่ร้อย เขตเลือกตั้ง
จากปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยห้าสิบคน มาเป็นร้อยคน
ก็ในเมื่อเราเห็นว่าปาร์ตี้ลิสต์อาจจะมีความจำเป็นน้อยนะครับ
ยิ่งมีมากสสเขตก็น้อยการดูแลพี่น้องประชาชนก็ไม่ทั่วถึง

การที่เขตเลือกตั้งมีมากขึ้นก็แน่นอนล่ะครับ
สสเขตก็จะได้ดูแลพี่น้องประชาชนได้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น
พื้นที่จำนวนประชากรก็ลดลง
การดูแลพี่น้องประชาชนก็จะทำได้ดีขึ้น
นี่ก็อีกเช่นกันเป็นมาตราแปดสิบสามก็แก้กันตามเนื้อผ้า
ไม่ใช่อย่างที่ท่านสวบางท่านมานั่งคิดมานั่งคิดกัน
แต่ว่าสสมาเพื่อมาแก้ไขรัฐธรรมนูลเพื่อให้ทุจริตง่ายขึ้น
อะไรขึ้น มัน เหลวไหลนะครับบางทีก็ฟังแล้วเหลวไหล
บางทีท่านก็ไป ไปโมโหกับสสบางท่านที่ไป ว่าท่านนะครับ
ท่านก็โมโหพอโมโหแล้วก็ไม่รู้จะลงกับใครครับ
ก็มาลงกับสสหมดสภาเลยนะครับก็ขอประทานโทษด้วย
ว่าพวกเราก็อยู่ด้วยกันเนี่ยครับฉันพี่ฉันน้องครับมีอะไรก็พูดคุยกันดีๆก็ได้นะครับ
ไม่จำเป็นจะต้องมาใส่กันแรงๆ ผมยังไม่เคยเห็นวุฒิสมาชิกรุ่นรุ่นนี้นะครับ
ซึ่งท่านเองปกติเป็นคนเรียบร้อยฮะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่น่าเคารพนับถือ
แต่วันนี้พกอารมณ์มาเยอะนะครับก็เห็นใจเหมือนกันนะบางบางท่านก็ไปว่าท่านเยอะนะครับ
ก็ขอประทานโทษแทนทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าด้วยใจจริงแล้ว
ท่านสวก็คงอยากจะช่วยบ้านเมืองเหมือนเหมือนกับเรานี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเขตเลือกตั้งก็คงจะเห็นแล้วว่า
การ ลดเขตเลือกตั้งการเพิ่มเขตเลือกตั้งให้มากขึ้นและลดจำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
แน่นอนนะย่อมเป็นผลดีสสปาร์ตี้ลิสต์มาจากไหนนอกเหนือจาก
ผู้ที่จะเข้ามาช่วยงานพักแล้วก็คือคนที่จะมาช่วยสตังค์พักนั่นแหละครับนะครับ
ดูแลนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งอะไรต่างเนี่ย
ซึ่งมันต้องมีนะครับการบริหารงานของพรรคการเมืองต้องมีค่าใช้จ่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลดค่าใช้จ่ายลงเราเพิ่มการดูแลประชาชนให้มากขึ้น
จึงน่าจะเป็นเรื่องที่ดี ในมาตรา แปดสิบห้า ก็แก้ไขเพื่อให้เป็นไปตามมาตรา แปดสิบสาม นั่นแหละครับ
คือการกำหนดเขตเลือกตั้งนะครับจาก สี่ร้อย เขตแทน สามร้อยห้าสิบ เขตนะครับ
เขตเลือกตั้งมีเขตละหนึ่งคนก็เป็นไปตามเนื้อผ้านะครับ
มาตราแปดสิบหก ก็การกำหนดสสของแต่ละจังหวัดครับ
เอาจำนวนประชากรปีสุดท้าย เอามาคำนวณ จาก สี่ร้อย คนว่า
แต่ละจังหวัดจะมีสสกี่ท่านนะครับก็แก้ไขเพื่อให้สอดคล้องกันกับ
การแก้ไขมาตรา แปดสิบสาม ที่ลดจำนวนที่เพิ่มจำนวนเขตเลือกตั้ง
และลดจำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์ลงนะครับ ในส่วนของมาตราเก้า
เป็นเรื่องของบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคนะครับในการเสนอบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรค
ในมาตรา เก้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นมาตราที่ ทำให้ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมากมายนะครับ
สส ที่วันนี้ก็ว่ากันนะครับสสปัดเศษบ้างละสสปาฏิหาริย์บ้างละ
บางคนก็ใช้ปฏิหารจากรัฐธรรมนูลปีหกสิบก็ไอ้มาตราเก้าสิบเอ็ดนี่แหละครับ
ที่ได้มาเป็นสสกัน บางท่านก็ ทั้งประเทศได้มาสามหมื่นเสียงทหารแล้ว
เขตเลือกตั้งหนึ่งไม่ถึงร้อยคะแนนนะครับก็ได้เป็นสสกัน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นปฏิหารอิทธิปฏิหารของมาตราเก้าสิบ
เราก็ยกเลิกครับ ไม่มีแล้วครับสสวิธีการคำนวณแบบสัดส่วน
โอ้โหท่านครับให้กกต.อธิบายสามรอบไม่ได้ตรงกันสักรอบนะครับ
เอาแต่ว่าท่านเห็นสมควรว่า จะให้ใครได้เป็นละก็จิ้มกันไปนะครับ
บางท่านก็ได้แค่สามหมื่นคะแนนไม่ถึงสามหมื่น สามหมื่นนิดๆก็ได้เป็นสสแล้วครับ
ที่พูดในทั้งประเทศนะครับท่านประธานนะไม่ใช่เขตเลือกตั้งหนึ่งได้สามหมื่นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามร้อยห้าสิบเขตท่านก็หารดูนะครับ เขตไม่ถึงร้อยคะแนนนะครับท่านครับ
บางพักก็เอารูปพระพุทธเจ้าไปตั้งนะครับก็มีเพื่อนแซวมาหลายคนแล้วนะครับ
ก็อยากจะเรียนว่า เก้าสิบเอ็ด นี่ก็ เป็นพวกสสปฏิหาร สสปัดเศษ
สสที่ได้ผลบุญจากอภินิหารของมาตรา เก้าสิบ
สสบัตรเขย่งสสวันเดียว

เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรา เก้าสิบเอ็ด เนี่ยจึงแก้ไขนะครับ
วิธีการคิดคำนวณก็ให้ก็คือ
ปาร์ตี้ลิสต์ทั้งประเทศมีหนึ่งร้อยคน
บัตรที่สอง ที่กาพัก
บัตรที่หนึ่งกาสอสอ
ตัวสอสอรักสอสอคนไหนก็กาไป
บัตรที่สอง ชอบพรรคไหนก็กาไป
คะแนนของพักที่ได้ก็เอามา

รวมแล้วพักนี้พักกอไก่
ได้กี่คะแนนพักขอไข่ได้กี่คะแนน
ก็เอาจำนวนสสปาร์ตี้ลิสต์
คนนั่นแหละครับแบ่งกันไปครับ

สมมุติว่าพรรคขอไข่ได้สิบคน
รายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ที่แถลงไว้ต่อพี่น้องประชาชน

ก็เอามาเรียงลำดับกันครับ
นี่คือมาตรา เก้าสิบเอ็ด รุ่นใหม่ที่จะต้องแก้ไขนะครับ

มาตรา เก้าสิบสี่ กรณีที่ต้องเลือกตั้งใหม่
จะไม่กระทบกับสสบัญชีรายชื่อที่ได้

จะเห็นได้ว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของทุจริต
สสจะมาทุจริตสสจะมาหาเศษหาเลย
หาเงินให้พักพวกหาเงินให้หัวคะแนนอะไรอย่างที่ท่านพูด
ซึ่งผมว่าพูดเลอะเทอะไปนะครับ
สสดีๆก็เยอะสวดีๆก็เยอะ
ข้าราชการที่ดีก็เยอะ
ข้าราชการที่แย่ก็เยอะ
ข้าราชการที่โกงกินทุจริตก็มาก

ผมขอมาถึงมาตราที่สำคัญ

ต่อไปนี้จะมีการโกงกันสบั้นหันแหลก

พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม
ครับ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาห้ามไม่ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
สมาชิกวุฒิสภาและกรรมาธิการ
มีส่วนไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่าย

สมาชิกสภาพุทธแทนราษฎรหรือวุฒิสภา
ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบเนี่ยสามารถร้องเรียนได้นะครับ
แล้วถ้าหากว่าพบว่าสมาชิกดังกล่าวกระทำความผิดนะครับ
ต้องหนึ่งสิ้นสุดสมาชิกภาพเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง
หรือเจ้าหน้าที่แห่งรัฐ ผู้ใดได้จัดทำโครงการหรืออนุมัติ
หรือจัดสรรงบประมาณโดยรู้ว่ามีการดำเนินการ
อันเป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสอง
อันนี้แล้วก็โทษแรงเลยครับ
แล้วก็ยังมีอีกครับให้เรียกคืนตามวักสามหรือวักสี่
การเรียกคืนเงินเนี่ยให้กระทำได้ภายในยี่สิบปี

การเขียนเช่นนี้นะครับท่านประธาน
เอาจนกระทั่ง ท่านประธานทราบไหมครับว่า
ผมเป็นกรรมธิการงบประมาณในปีหกสามด้วย
ค่าใช้จ่ายที่เขาเรียกกันว่าไขมันนะครับ
อะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์กับบ้าน เมือง ท่านประธานครับ

ท่านประธานครับผมขอประท้วงผู้อภิปรายครับ
เชิญเลยครับ เชิญครับเชิญ ครับผมนายแพทย์ระวีสสพรรคพลังธรรมใหม่
ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับผมขอประท้วงผู้อภิปราย
ที่มีการกล่าวโจมตีพรรคเล็กนะครับผมเนี่ยนะครับพรรคพลัง
ธรรมใหม่ที่ได้เสียงสามหมื่นกว่าคะแนนและได้มีโอกาสเป็น
สส พรรคเล็กพวกเราเข้ามาเป็นสส เราได้เสียงน้อยเพราะ
ไม่มีเงินครับท่านประธานเราไม่มีเงินซื้อเสียงเข้า
สภาครับเราจึงได้มาเสียงมาเพียงเสียงเดียว แต่เรา ครับ
เข้ามาเราไม่ได้มาทำมาหากินครับก็ขออนุญาตท่าน
ยังไม่ได้เป็นการเจาะจงนะครับเป็นพูดในเรื่องหลัก
เดี๋ยวเรามีสิทธิ์ที่จะพูด ได้เช่นเดียวกันครับ ขอเชิญ

จากงบประมาณปีหกสามเนี่ย
กรรมาธิการได้ตัดงบประมาณในส่วนที่เป็นไขมันออกมาได้ หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับท่านประธาน
ปรากฏว่าจะเอาไป ช่วยเหลือให้กระทรวงสาธารณสุขสร้างโรงพยาบาลในประเทศก็ไม่ได้ครับ
เขาบอกว่า ถ้าเกิดโรงพยาบาลนั้นไปตั้งอยู่ในเขตท่านสสวีรกรเนี่ยท่านโดนนะครับตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไม่ได้ครับ
จะเอาไปส่งไปให้กับ กรมปกครองท้องถิ่นเพื่อเอาไปทำถนนในบ้านนอกบ้านนาซึ่งเละเทะไปมีแต่ถนนลูกรังฝุ่นกัดเต็มไปหมดเนี่ย
จะไปให้เป็นถนนลาดยงลาดยางอะไรไม่ได้ครับ
จะส่งไปแล้วให้เขาไปพิจารณากันก็ไม่ได้ครับ
ในที่สุด งบ หมื่นเจ็ดพัน ล้านที่อุตส่าห์ขูดมา ขูดไขมันออกมาจากกรมกรองต่างๆที่ตั้งงบประมาณอาจจะเกินเลยหรืออาจจะใช้ไม่ทัน

หนึ่งละเอาไปใช้หนี้ที่รัฐบาลติดหนี้ กองทุนประกันสังคมอันนี้จำเป็นต้องให้ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย เหลือเชื่อครับ ไม่รู้จะเอาไปลงกรมกองไหนมันจะโดนกันหมดครับ
เขาบอกว่าลงกรมนั้นก็ไม่ได้ลงกรมนี้ก็ไม่ได้เอาไปทำระบบชลประทานก็ไม่ได้
เกิดคลองส่งน้ำนั้นไปอยู่ในหมู่บ้านของท่านสสคนนั้นคนนี้โดนกันอีก
ในที่สุดต้องเอาไปให้ศาลครับ ศาลจึงสร้างให้เต็มไปหมดเลยครับท่านครับ
บ้านผมพอเข้าจังหวัดนครสวรรค์ ถึงเขาเขียวท่านประธานจะเห็นครับอยู่บนยอดเขา
มีศาลปกครอง ซึ่งผมไม่เคยเห็นรถเข้าไปในศาลนี้เลยครับ ถัดออกมาอีกหน่อยมาอีกแล้วครับ
ศาลแรงงานภาคหก ไปอีกหน่อยครับเจอศาลนั่นศาลนี้เต็มไปหมดมากยิ่งกว่าศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายนะครับท่านครับ
เดี๋ยวนี้เยอะมากครับ แล้วไม่มีการใช้นะผมมีเพื่อนที่ท่านเป็นผู้พิพากษาอยู่ ศาล แรงงานภาคหก
ท่านก็บอกปีก็ไม่มีคดีสักเท่าไหร่นะครับยิ่งช่วงโควิดด้วยก็ไม่ค่อยมีคดีสักเท่าไหร่
แต่เราหมดงบประมาณไปกับการสร้างศาล เป็นจำนวนหลายร้อยล้านบาทในแต่ละศาลครับ ศาลเหล่านี้ครับท่านครับผมไม่ได้แอนตี้ว่าเราไม่ควรมีศาลเฉพาะทางการมีศาลเฉพาะทางเป็นเรื่องที่ดีเพราะทำให้ผู้พิพากษาท่านมีความรู้ความชำนาญเฉพาะทางอันนี้ผมเห็นด้วย
แต่เดิมทีเนี่ยศาลต่างๆเหล่านี้ ไปรวมกันอยู่ที่ศาลอุทธรภาคหกซึ่งเป็นตึกมโหฬารเลยครับ สูงห้าชั้นใหญ่โตมาก แต่ว่า พอมีงบประมาณมาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรมั้งครับท่านประธานครับท่านก็เลยไปแยกศาลแยกสร้างเป็นศาลชุดนั้นแยกเป็นสร้างเป็นศาลชุดนี้ จนกระทั่งเต็มไปหมด นี่คือยกตัวอย่างให้เห็นถึงการใช้งบประมาณ จะเห็นได้ว่าสำนักงบประมาณหรือข้าราชการ
ไม่ได้เป็นผู้วิเศษที่นั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วเขาจะรู้ถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็หาใช่ไหม แต่ว่าหน่วยงานใดที่เขาของบมา ท่านก็ดูขอมาร้อยก็ให้ห้าสิบมั่งหกสิบบ้าง ก็ให้กันไป
ผมอยากยกตัวอย่างอีกยกตัวอย่างหนึ่งนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งตั้งกันอยู่เต็มหมดทั่วประเทศไทยผมไม่แน่ใจมีสัก สี่สิบห้าสิบ แห่งเห็นจะได้

เพียงพอแล้วก็ท่านก็คงทราบว่า
มหาวิทยาลัยราชภัฏปัญหาขนาดนี้ก็คือ
นักศึกษาเริ่มลดลงลดลงลดลง
แต่เอางบประมาณไปสร้างที่ใหม่อีกแล้วครับท่านประธานครับ
ไปอยู่นู่นเลยครับอำเภอพยุหคีรี

เขาบอกอาจารย์ก็ยังไม่ไปเลยครับ
สร้างมโหลานหมดไปผมว่าไม่รู้กี่ร้อยล้านอีกครับ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะราชพัฒน์บ้านผมนะ
ผมถามไปแทบจะทุกจังหวัดแล้วครับเหมือนกันครับ
สร้างอาคารกันเต็มหมดโดยที่ไม่มีนักศึกษาเรียนหรอกครับ

ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรครับในการสร้างสิ่งเหล่านี้
แม้กระทั่งบางเรื่องบางราวผมอยากยกตัวอย่างว่า
มีโครงการหนึ่งครับท่านประธาน
ซึ่ง อาจจะสะท้อนให้เห็นปัญหาที่แท้จริงของบ้านเมืองว่า
จริงแล้วบ้านเมืองเรามีเงินงบประมาณพอสมควรนะครับ
แต่ข้าราชการเขาใช้ไม่ค่อยถูกประเด็นถูกจุดกันหรอกครับ
คือการสร้างท่าเรือภายในประเทศหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าท่าเรือน้ำลึก แม่น้ำเจ้าพระยา
หวังว่าจะมีการขนส่งสินค้าต่างทางแม่น้ำ
ผมพูดตั้งแต่ผมเป็นสสวันแรกสองหกเนี่ย
ผมบอกมันไม่มีทางเป็นไปได้
ประการสำคัญที่สุดก็คือความตื้นเขินของร่องน้ำ
แต่ก็อีกนั่นแหละครับกรมเจ้าท่าซึ่งโดยท่านอธิบดีดันเต็มที่
โครงการนั้นเนี่ยถ้าคิดคิดเป็นเงินวันนี้ผมว่าเป็นแสนล้านนะครับ
แต่ว่าในขณะนั้นก็คงเป็นหมื่นล้านนะฮะ
เมื่อปีสองหกก็เป็นเงินเป็นหมื่นล้าน
เขาใช้วิธีการทำร่องน้ำโดยการทำรอครับ
รอหินเอาหินไปทิ้งกลางแม่น้ำ
ท่านวีรกรไปไกลกว่ารัฐธรรมนูญเยอะเลยครับ
ท่านประธานครับก็ต้องพูดให้เห็นว่า
มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้ายเลยนะครับท่านประธานครับ

ครับเอาขออีกสักตัวอย่างเดียวแล้วกันนะครับท่านครับ

ในเรื่องการทำรอวันวันนั้นนะฮะเมื่อปีสองหก
วันนี้เกิดปัญหาก็คือรอเนี่ยมันจะแทงน้ำไปหาฝั่งตรงข้าม

ปีปีเราเสียเงินไปกับการซ่อมตลิ่ง
วันนี้ท่านรู้ไหมครับล่อไปเมตรละสี่แสนบาท
เมตรนะฮะความยาวหนึ่งเมตรในสี่แสนบาท
ตอกเข็มกันอย่างชนิดที่เรียกว่าอุตลุด
ท่านประธานครับถ้าให้ผมออกแบบนะ

ไม่ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปตอกกงตอกเข็ม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ป้องกันตลิ่งพังริมทะเลนะครับ
นี่มันริมแม่น้ำมันไม่มีน้ำกระแทกไม่มีคลื่นกระแทกใดๆทั้งสิ้น
เอาละแต่ผมเพียงแต่จะบอกว่า

ที่คิดโครงการขุดลอกแม่น้ำเจ้าพญา
ไอ้นี่แหละครับทำร่องน้ำเจ้าพญาเพื่อการขนส่งเนี่ย
ก็ได้ดิบได้ดีไปเป็นประหลัดกระทรวงนะครับ
แต่ก็อยากจะเรียนว่านี่คือความบกพร่อง
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ไม่เคยได้ใช้เลยครับ

ต้องเตือนเพื่อไม่กระทบต่อบุคคลที่สามนะครับ

ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ไม่เคยได้ใช้
ในการขนส่งทางน้ำแต่ประการใด

กลับเกิดปัญหากับตลิ่งพัง

ตลอดเส้นทางพังหมดครับ

หรืองบประมาณต่างๆที่เสียหายนะครับ

ดังนั้นผู้แทนราษฎรจึงมีหน้าที่ที่จะต้องดูว่า งบประมาณมันเหมาะสมหรือไม่
จึงมีความจำเป็นครับที่จะต้องให้แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
โปรดนะครับท่านประธาน ถ้าหากว่า เรายังคงเป็นอย่างนี้
งบประมาณแต่ละปีที่ตัดมาได้ไม่รู้จะไปทำอะไร
ก็ต้องส่งไปให้ศาลตะพึดอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็จะเห็นอาคารของศาลเนี่ย
เต็มไปหมดมากกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับแทนที่จะเอาเงินไปช่วยเหลือ
ให้กรมการข้าวนะครับผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกร
ชาวไล่ชาวนาอะไรต่างหรือระบบชนประธาน
หรือเรื่องของโรงพยาบาลมากมายที่ประเทศไทยต้องการงบประมาณ
แต่ปรากฏว่าเอาเงินไปใช้ในสิ่งไม่จำเป็นท่านประธานก็ทราบดีว่า
ทุกวันที่ท่านอนุญาตให้มีสสได้มีการหาลือกับท่านเนี่ย
คือความทุกข์ร้อนของประชาชนทั้งนั้นนะครับที่มาขอให้ท่าน
ได้ช่วยดูแลทำตรงนั้นให้ถนนก็ดีไฟฟ้าก็ดีประปาก็ดี
คลองส่งน้ำคลองชนประธาน ไม่มีเงินงบประมาณครับ
เอางบประมาณไปทำอะไรก็เพราะข้าราชการเขานั่งอยู่ในห้องแอร์
เขาไม่รู้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผู้แทนราษฎรนี่แหละครับ
คือตัวแทนประชาชนเป็นตัวแทนคนที่เสียภาษีอากร
ย่อมรู้ถึงปัญหาที่อยู่ในเขตพื้นที่อย่าไปมองแต่ว่าจะเกิดการทุจริต
ในส่วนนี้ผมอยากจะขอร้องให้ท่านกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้น หากได้
หากผ่านในวาระที่หนึ่งเนี่ยได้โปรดครับไปเขียนเลยครับ
กันไม่ให้เกิดการทุจริตจะทำยังไงไม่ให้สสไปกินเปอร์เซ็นต์
กินเปอร์เซ็นต์นี่จับติดคุกเลยครับ จับติดคุกติดตารางให้ยาวไปเลยครับ
เพราะว่าพ่อผมก็สอนมาตั้งแต่รุ่นพ่อมาจนยันรุ่นผมเนี่ย
เราจะไม่มีหรอกครับมานั่งหาเปอร์เซ็นต์หาเศษหาเลยกันกับงบประมาณเหล่านี้
ไม่มีครับที่หวังว่าจะเอาเงินไปให้กับหัวคนหัวคะแนน
ไม่มีความจำเป็นเลยครับการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนต่างหาก
คือความรู้สึกที่ดีของผู้แทนราษฎร เพราะเราได้รับความทุกข์จากพี่น้องประชาชนมา
ก็อยากจะแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นท่านประธานครับ
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ ผมขอความเมตตาความกรุณาจากเพื่อนๆสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะครับ
ได้โปรดให้ความร่วมมือในการแก้ไขนะครับส่วนในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็อีกนั่นแหละครับ
ท่านสวก็ดีนะครับบางท่านก็มองแต่ในแง่ร้ายนะครับว่า
มองสสจะไปหาเศษหาเลยอีกนั่นแหละครับนะครับการไป โยกย้ายข้าราชการ
ไปท่านประธานที่เคารพครับผมอยากจะบอกท่านว่า ถ้าหากว่าตำรวจในจังหวัดผมตั้งบ่อนกันเต็มไปหมดนะครับ
จนกระทั่งทำให้เกิดคลัสเตอร์ของโควิดเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองอย่างเงี้ย ท่านประธานครับ
แล้วทำไมผมจะมาบอกกับท่านไม่ได้ว่า คนคนนี้เขาไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้
คือบอกไม่ได้เลยไงครับสสไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกเลยเหรอว่า
ข้าราชการท่านนี้ ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ได้เลยก็ ก็บ้านเมืองมันก็คงจะไม่สามารถที่แก้ไขปัญหาได้
อยากจะเรียนว่าผู้ที่รู้ปัญหาในเขตเลือกตั้งของตนดี ก็คือผู้แทนราษฎรนะครับ
ถ้าท่านไม่ใช้กลไกของผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนในเขตเลือกตั้งนั้นเนี่ย
มาบอกกล่าวในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง
แล้วท่านคิดว่าใครล่ะครับจะเป็นคนแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน
โดยรวมแล้วในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า
อันนี้แหละครับจะทำให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสกินดีอยู่ดีอยู่ดีมีสุข
ทำให้พี่น้องประชาชนได้พ้นจากความยากจนได้
แก้ไขปัญหาตรงจุด ให้สมกับที่ประชาชนได้เลือกเราเข้ามาเป็นผู้แทนราษฎร